เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คือเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้หอพักที่บางกรวย

ต้อนรับอาจารย์พระวันแสงสุนทรล่ามภาษามือของเราด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานก็ลำบากด้วยเนี่ยนะคะ

และจุดนี้มีทั้งคนแก่มีทั้งคนป่วยอยู่ในตึกด้วยค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่พยายามทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยนะคะ

กลุ่มควันมันลอยคลุ้งตลบอบอวนแบบนี้เลยนะคะ
ความยากของการช่วยเหลือครั้งนี้คือ
จะต้องช่วยทั้งคนป่วยและคนชราออกมาจากตึกนี้

ชื่อว่าบ้านจิตนรงสี่อยู่บางกรวยนนทบุรี
ผู้ที่อยู่อาศัยมีอาการสำลักควันไปเจ็ดราย

และนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
หลังเพลิงสงบตรวจสอบพบว่าไฟลุกไหม้จากตู้เสื้อผ้า

จุดสองจุดนี้ได้รับความเสียหาย
ขณะเกิดเหตุเจ้าของห้องไม่อยู่ด้วยนะคะ
ตำรวจทำการบันทึกภาพที่เกิดเหตุ

โดยสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้ารัดวงจร
แต่อย่างไรก็ตามก็จะต้องรอให้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบหาสาเหตุของเพลิงไหม้อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ